ดูอีกหนึ่งความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย่านหลักสี่นะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกสาวนะ
ก่อเหตุไปฆ่าพ่อแท้ของตนเอง
นะครับโดยการเอามีดฟันที่กลางหน้าผาก
แล้วก็ตัดอวัยวะเพศจนพ่อเสียชีวิต

ตำรวจตามไปเจอเดินอยู่ข้างทางเลือดเต็มตัวเลย
แล้วก็เอามาเค้นสอบเธอยอมรับว่าเธอ
เคยถูกพ่อทำร้ายร่างกายตั้งแต่เด็ก

ปรากฏว่าสามีก็ไปข่มขืนลูกของเธออีก

แล้วจริงแล้วเธอเคยเสพยาตั้งแต่เรียนมัธยม
เหมือนมันทำให้จิตประสาทมันเปลี่ยนไป

อันนี้สภาพคือตำรวจไปตามจับมา
ก็เนี่ยอ่อนเพลียฟุบอย่างเงี้ยให้การอะไรไม่ได้เอาอาหารไปให้นะผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนางสาวบุญยดาหรือว่าพลอยอายุยี่สิบเก้าปีเขาเอามีดฟันหน้าแล้วก็ตัดอวัยวะเพศของพ่อ
ชื่อว่านายเกษมอายุห้าสิบแปดปีจนเสียชีวิต

เขาก็หลบหนีไปตำรวจก็ตามไปเจอ
เดินอยู่ข้างทางครับจับกลุ่มมาได้
นำตัวไปส่งตรวจหาสารเสพติด
แล้วก็ตรวจสภาพจิตที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟู
ผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนานี
กรมการแพทย์ก็คือโรงพยาบาลธัญรักษ์ที่ปฐุมธานีนะครับ
ตำรวจตอนนี้ก็มีการคุมตัวน้องไป
พูดจาตอบโต้ได้แต่เธอตะโกนว่าเธอไม่ได้ทำ

แต่เธอเคยถูกพ่อทำร้ายร่างกาย

เคยแจ้งความไว้แล้วไปฟังเสียงช่วงนี้นะครับ
แต่สิ่งที่เธอพูดเนี่ยจริงหรือไม่จริงต้องฟังแม่ของเธอคุณผู้ชม
แม่ของน้องพลอยเดินทางมาที่สอนอทุ่งสองห้องไปเยี่ยมลูกสาว
นะขอเอกสารไปรับศพอดีตสามี

ทางกับสามีนานแล้วแต่ฝ่ายสามีเป็นคนเลี้ยงดูลูก
แต่เธอเนี่ยส่งเสียเงินให้ตลอดนะครับยื่นประกันตัวหรือเปล่า
แม่บอกว่าแม่จะไม่ยื่นประกันตัวเพราะกลัวลูกออกมาแล้วจะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีก
นะฮะแล้วก็จะส่งตัวไปรักษาที่ผ่านมาเนี่ยเลิกกับสามีมานานแล้วนะครับ
ลูกสาวเนี่ยไม่เจอกันตั้งแต่โควิดระบาดมาตั้งแต่เมษายนแล้วนะ
ที่ผ่านมาเริ่มเห็นเหมือนกันว่าลูกสาวเนี่ยมีอาการเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพจิตตั้งแต่ปีหกศูนย์
มีการไปพบหมอในช่วงต้นปีหกหนึ่งมาแล้วนะแล้วก็มีคดีความกับสามี
กับสามีของเขาด้วยหมายถึงว่าลูกสาวนะฮะนะฮะทางด้านของนายทรงธรรมโพแก้วอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นพ่อเลี้ยงของน้องพลอยก็บอกว่าจริงแล้วน้องพลอยเนี่ยนะ
คนนี้นะฮะนายสมแก้วมีการรักษาอาการทางจิตอยู่แล้วก็ติดยาจริงตั้งแต่เด็กเลย
เพราะเสพยาตั้งแต่เรียนมสามมสี่นะฮะเห็นว่าเขาเคยถูกพ่อทำร้ายร่างกายมาตลอด
ก็เลยรับมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมแล้วเชื่อว่าการก่อเหตุในครั้งนี้
เพราะรู้สึกกดดันจากที่เคยพ่อถูกกระทำแล้วสิ้นเดือนนี้
ก็จะมีการตัดสินคดีที่มีการฟ้องร้องกับสามีเรื่องของการข่มขืนลูกสาวตัวเองด้วย
ก็เลยเครียดก็เลยกดดันขึ้นมานะครับฝากฝั่งตำรวจคือพันธุ์ตำรวจโทสุริน
หลังเกิดเหตุฝ่ายสืบสวนมีการแกะรอยผู้ก่อเหตุ
พบว่าผู้ก่อเหตุไปหาเพื่อน
แล้วนั่งแท็กซี่ออกไปก็ไม่ทราบปลายทาง
ทีมสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปเฝ้าอยู่หลายจุด
จนกระทั่งไปเจออยู่ซอยชินเขต

ก็เลยคุมตัวมาที่โรงพักนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ลักษณะเขาก็มีอาการทางจิตอย่างเด่นชัด
มีการตะโกนโวยวายในห้องควบคุม

นะถามว่าเมื่อไหร่จะปล่อยอึดอัดเหลือเกินอะไรแบบนี้
ที่ผ่านมาเองเธอเดินทางมาที่สอนอนบ่อยครั้ง
เพื่อแจ้งความกับเรื่องของคดีลูกสาวที่ถูกสามีข่มขืน
ซึ่งการมาแต่ละครั้งจะเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างมาให้ส่ง

บางครั้งตำรวจก็ต้องจ่ายเงินแทนไป
แต่เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นจริงเท็จอย่างไร
ต้องให้ตำรวจเขาสืบสาวเราเรื่องกันหน่อย
นะว่าสิ่งที่เธอพูดถึงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ

เพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นพ่อ
แล้วผู้ก่อเหตุเองก็ใช้วิธีที่แบบสลดด้วย